ไปต่อกันที่คนนี้กันหน่อยค่ะมีลูกดีพ่อแม่ก็เป็นปลื้มเป็นเรื่องธรรมดา
โม้ป้าข้างบ้านได้นะคุณอย่างคุณพ่อลูกสองพี่สมรักคำสิงค่ะ
รับออกสื่อแบบตรงเลยว่าโอ้โหถ้าจะให้โม้เรื่องลูกเนี่ย
สามารถโม้ได้แบบไม่จบไม่สิ้นค่ะล่าสุดมีเรื่องให้โม้อีก
เมื่อลูกสาวคนสวยน้องเบสนะคะทำเซอร์ไพรส์ค่ะ
ถอยรถป้ายแดงสดร้อนเลยคันนี้เลย
ซึ่งงานนี้ค่ะคุณพ่อสมรักปลื้มจนหน้าบาน
ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับลูกที่ลูกตอบแทนมาให้นั่นเองค่ะ
เขาก็ซื้อให้นะครับซื้อซื้อลูกสาวลูกสาวกับลูกชายนะครับ
ก็เอาพ่อเอาคันใหม่เลยป้ายแดง
ก็ดีครับคือปลื้มโม้ได้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว
โม้ได้ตลอดชีวิตอยู่แล้วก็เป็นธรรมดาของพ่อแม่เนาะ
ถ้ามีลูกเก่งลูกดีให้รางวัลอะไรอย่างนี้ครับ
ให้รางวัลพ่อพ้นคดีมา
ลูกสาวไม่ได้จ่ายสดหรอกแต่ว่าแต่ว่าเขาก็ดาวให้ห้าห้าแสนกว่า
แสนกว่าแต่ว่าเขาก็ผ่อนให้อยู่ดี
ภูมิใจภูมิใจแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันหาซื้อไม่ได้พวกนี้
คือนั่งดูผลงานลูกเราแก่ตัวมาแล้วเนอะ
เรานั่งดูผลงานลูกมันเป็นความสุขความสุขโม้ได้ทั้งวันเรื่องลูกมา

ก็สมควรโม้ว่าลูกเขาทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ

ก็กำลังเป็นที่ติดตามคนติดตามเยอะมากด้วย

ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ